วันนี้เป็นการปะทะกันในยกที่สี่ของมุมแดงลุงพรชัยนักสู้หนึ่งสมัย
กับผู้ท้าชิงจากมุมน้ำเงินคุณตอด

ก็เจอทางโซเชียลครับในในแอปแอปหนึ่งแฟนก็ไปเจอคลิปที่ผมมาล้างรถไปด้วยแล้วเต้นไปด้วย
พอเจอเนี่ยแกบอกว่าประทับใจแล้วชอบอะไรอย่างนี้
ถ้าครบองค์นะคะเขาน่าจะเป็นผู้ชายที่หล่ออยู่อะค่ะ น่ารักค่ะ

นต้องทนหน่อยน้องพี่นี้ไม่มีเงินทองมารองรับความลำบาก
ที่สี่นะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสี่หมื่นบาท
ตอสและคุณพรชัยร้อง

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
กติกาการแข่งขันนักสู้ชิงล้านทั้งสองคนที่มาประชันกัน
จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำตามเนื้อเพลง
เพื่อสะสมเงินทุนร่วมกัน
ตามลำดับขั้นร้องถูกอยู่ต่อร้องผิดกลับบ้าน
และเงินทุนที่สะสมมาจะตกเป็นของผู้ที่ร้องถูก
หากร้องผิดทั้งคู่แบ่งเงินทุนสะสมกันคนละครึ่ง
ร้องถูกต้องครบสิบเพลงรับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยคนละสองในสามแผ่นป้าย
ตลอดการแข่งขันตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงและเพลงเก่งของคุณ สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับเวลาแห่งความสุขมาถึงแล้วนะครับคุณผู้ชมทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาดีๆแบบนี้ทั้งสองวันเลยนะครับ สิบแปดนาฬิกาตรง
หลังเคารพทงชาติแล้วนะครับมาพบกับรายการที่
เหล่าบรรดานนักสู้ชีวิตนะครับและเรื่องราวดีมาให้คุณผู้ชมได้
รับชมรับฟังกันนะครับเพราะเราคือรายการร้องได้ให้ล้าน
นักสู้ชิงล้าน
เงินล้านกันต่อสู้กันบนเวทีแห่งนี้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เป็นประจำเลยนะครับ
เรามาประชันในเรื่องของความแม่นยำในเรื่องของเนื้อเพลงนะครับ
บทเพลงลูกทุ่ง โดยเรามีนักสู้สองคนนะครับที่จะขึ้นมา
เงินล้านบนเวทีแห่งนี้จากทางรายการของเราครับ
ผู้ที่ร้องผิดนะฮะก็จะได้รับเงินทุนปลอบใจกลับบ้านไป
แต่ถ้าดีที่สุดเลยก็คือร้องถูกต้องนะครับ
ครบทั้งสิบเพลงสองคนเลยก็รับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาท
รวมทั้งสิ้นเป็นสองล้านบาท

เป็นศึกระหว่างสองคนสองวัย

แต่ว่าหัวใจเขาแกร่งทั้งคู่
วันนี้เป็นการปะทะกันในยกที่สี่ของ
มุมแดงลุงพรชัยนักสู้หนึ่งสมัย
ป่าผู้มีฝันเพื่อครอบครัว
กับผู้ท้าชิงจากมุมน้ำเงิน
คุณตอดหนุ่มครึ่งท่อนผู้ไม่เคยท้อ
มาเปิดศึกชิงล้านกันเลยครับ

สวัสดีครับเช่นเคยสวัสดีนะครับคุณตอส

แน่นอนครับจะเป็นใครไปไม่ได้
จากภรรยาคุณติ๋มและคุณแม่ดีนะครับ

ครอบครัวอบอุ่นเช่นเคยนะคะ
ส่วนฝั่งนี่ของคุณตอสนะคะ

มากับคุณแม่สาแล้วก็แฟนนะคะคุณหน่อยนะคะ

ก็เป็นกำลังใจของทั้งคู่นะครับ

พอร้องไปแล้วไม่ยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงยังไม่เฉลยเนี่ย ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่นการุณจากแฟนเพลง

มันก็เป็นในเรื่องของการแข่งขันนะครับ

เพราะฉะนั้นไปนั่งสงบจิตใจกับคุณแม่ทางนู้นเลยนะฮะ

ผู้ท้าชิงจากมุมน้ำเงินคุณตอด
หนุ่มครึ่งท่อนผู้ไม่เคยท้อ
สวัสดีครับ ผมนายชาตรี นามสกุลกรวัฒนธาดา

ตอสชายหนุ่มที่เรียกตัวเองว่ามนุษย์ครึ่งท่อน
ผู้ที่มีหัวใจไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา
ทุกวันนี้ผมอาศัยอยู่กับแฟนแค่สองคนครับ

ยกตัวเองขึ้นไปทีละขั้นทีละขั้นอย่างเงี้ย

หน้าห้องก็จะมีเก้าอี้ตัวหนึ่งเอาไว้
กระโดดขึ้นแล้วก็เพื่อจะเปิดกุญแจเข้าไปในห้องครับ
อยากจะมีร้านซ่อมมอไซค์เล็กๆเป็นของตัวเอง
ที่มองว่าเราจะซ่อมรถได้ด้วยตัวเอง
แล้วก็เป็นอาชีพของเราเองเลย

ซึ่งผมชอบการที่ใช้ชีวิตอิสระ
สิ่งที่เป๊กอยากรู้อีกเรื่องหนึ่งเลยนะคะ
ในความเป็นคุณตอสก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับความรัก

ก็เจอทางโซเชียลครับในในแอปแอปหนึ่ง
แฟนก็ไปเจอคลิปที่ผมมาล้างรถไปด้วยแล้วเต้นไปด้วย
ก็แบบดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยกตัวไปอะไรอย่างเงี้ย
พอเจอเนี่ยแกบอกประทับใจแล้วชอบอะไรอย่างนี้
คุณหน่อยชอบอะไรในตัวคุณตอสคะ
ตอนเต้นนะคะ
แกมีแบบมีธรรมชาติอยู่จุดหนึ่งอะค่ะ
ที่แกหันไปคุยกับเพื่อนนะคะ มันจะ
แล้วแกก็ยิ้มมุมปากกริบๆอะค่ะ
ตกหลุมรักรอยยิ้มของเขา หนูว่าน่ารักมากเลยแล้วก็มีความสามารถไม่ท้ออย่างเงี้ยค่ะ เป็นแรงบันดาล แล้วเรา
เป็นแรงบันดาลใจให้คุณหน่อยแล้วพอเราเราดูปุ๊บเราคิดว่ายังไง
เราจะต้องหาวิธีติดต่อเขาให้ได้
ไปหาเฟซบุ๊คเขาจนได้ค่ะคุยไปได้สักพักนึงอะค่ะ
แล้วน้องสาวมาบอกว่าพี่
ผู้ชายคนนี้เขาเคยเป็นข่าวหรือว่าที่โซเชียลอะค่ะ
แชร์ไปเขาไม่สนใจพี่หรอก
ก็เลยหายไปพักนึงเลยค่ะหายไปพักใหญ่เลย

แล้วทีนี้เรารวบรวมความกล้ายังไงถึงกลับมากล้ากลับมาคุย

บ่นแบบเป็นชุดเลยอะว่าทำไมไม่โทรมาทำไมไม่ทักมานู่นนี่นั่น
ก็คือจะตัดตัดความสัมพันธ์นั้นไปอย่างนี้ค่ะ
จะไม่คุยต่อเพราะว่าน้อยคิดว่า เนี่ย
ถ้าครบองค์นะคะเขาน่าจะเป็นผู้ชายที่หล่ออยู่

คุณตอสรักอะไรในตัวคุณหน่อยคะ
ก็ชอบที่เขาดูแลเราดี

แต่เขาก็ดูแลเราดีไปซื้อกับข้าวกับปลามาทำให้กินอย่างนี้

จนทุกวันนี้ก็พาเขาลงมาอยู่ที่เชียงใหม่มาทำงานที่เชียงใหม่ด้วยกัน

ทั้งคู่เป็นความเติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะ

ขอให้รักกันแบบยาวขอให้มีความสุข
ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรขอให้ก้าวข้ามผ่านไปให้ได้นะคะ
เหมือนวันนี้ที่อยากให้ก้าวข้ามไปในเพลงนี้ให้ได้นะคะ

ยกที่สี่นะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสี่หมื่นบาท
อินโทร ยกที่สี่นะครับของคุณตอสมาเลยครับ
เพลงนี้ยากง่ายยังไงคะคุณตอส
จำได้นะว่าตอนเด็กจะชอบร้องเพลงนี้ให้กับแม่ฟัง
ครับเพราะว่าแม่จะชอบไม้พิรมพร

ตลอดทั้งการชิงล้านของคุณตอสและคุณพรชัย

คุณตอสจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้ครับ

ขอให้โชคดีนะคะคุณตอสขอให้มีสมาธินะคะ มีสมาธิ

ยกที่สี่นะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่สี่เพลง มาครับ
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง
ที่นี้ไม่มีเงินทองมารองรับความลำบาก
ในแต่ละวัน พี่นั้นต้องทำงานหนัก
ถ้าไม่มีใจรัก

ร่วมทางได้
ปัญหามากมายพาใจอ่อนล้าทั้ง
ทั้งไม่เจตนา
แต่ปัญหาก็มาจนได้
จึงอยากให้น้อง
ช่วยมองด้วยความเห็นใจ
อุปสรรคจะมีเท่าใด
ขอใจเรายิ้มให้กัน
ลำบากยากเข็นเช้าเย็นขอให้เห็นหน้า
เมื่อเจอปัญหา น้องอย่าตัดสายสัมพันธ์
อยู่เป็นแรงใจเติมไฟให้กันและกัน
เพียงเรามีเราเท่านั้น สร้างฝันให้สมดังไฟ
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง
อย่าแค่สายตาคนมอง อย่ามองเมื่อยามแพ้พ่าย
อย่าเพิ่งด่วนลาเมื่อเจอปัญหาใดๆ
ยืนเคียงเพื่อคอยยิ้มให้เป็นยาชุบใจคนจน
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง
อย่าแค่สายตาคนมอง อย่ามองเมื่อยามแพ้พ่าย

อย่าพึ่งด่วนลาเมื่อเจอปัญหาใดๆ
ยืนเคียงเพื่อคอยยิ้มให้เป็นยาชูใจคนจน

นี่ก็จบลงไปแล้วเพลงในยกที่สี่นะครับของคุณตอส
ทีนี้ก็มาถึงช่วงเวลาที่ทุกท่านรอคอยกันแล้ว

สมมุติว่าเกิดคุณพรชัยจะต้องเป็นผู้ที่พลาดพลั้งลงจากเวทีนี้ไป

ก็ผิดหวัง นิดหน่อยครับเป็นเพลงเก่งด้วยครับ

ในทางกลับกันสมมุติว่าเป็นตอสล่ะครับ
ถามว่าเสียใจไหมก็ไม่นะเพราะว่าเราทำเต็มที่แล้ว
แล้วก็ โอ้มาถึงขนาดนี้แล้วรู้สึกว่าก็ภูมิใจที่
เรายังร้องเพลงเก่าๆได้อย่างเงี้ยตั้งแต่สมัยประถมแล้วอย่างเงี้ย
เอาละครับ ยกที่สี่นะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสี่หมื่นบาท
ตอสและคุณพรชัยร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
ต้องการเงินทุนเท่าไหร่เอาไปทำอะไรนะครับ เจ็ดหมื่น
เปิดร้านส้มตำที่อำเภอวังน้ำเขียวครับ ก็อยากได้สักสองแสนครับ
เพื่อไปเปิดอู่ครับผม ยกที่สี่นะครับ
เงินทุนสะสมมูลค่าสี่หมื่นบาทตอสและคุณพรชัยร้อง

และแล้วก็มาถึงจุดสิ้นสุดของการชิงเงินของสองนักสู้
ผู้ที่ร้องผิดจำต้องจากเวทีนี้ไป
จะเป็นคุณตอสหรือลุงพรชัยเรามาฟังผลกันครับ

เดี๋ยวรอดูเฉลยสิว่ามันผิดหรือมันขาดไปประมาณไหน
ขอบคุณ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วถึงฟ้า โอ้หลายจุดเลย

ในยกที่สี่นะครับ
ก็รับเงินทุนปลอบใจห้าพันบาทไปนะครับ
แต่ว่าคุณพรชัยมีเงินทุนสะสมที่ชิงมาได้แล้ว

รวมวันนี้คุณพรชัยรับเงินทุนจากรายการของเราไป

ส่วนม้ามืดของเรานะฮะ

ไปเลยเป็นเงินทุนสะสมอยู่ในกระเป๋าไม่เกี่ยวกับใครเลยนะครับ

สู้ ครับ น่ารักมากเลย
สิ่งสำคัญที่สุดของคุณพรชัยก็คือครอบครัว
วันนี้อยากจะให้ครอบครัวให้ตัวแทนคุณภรรยาคุณติ๋ม กล่าวอะไรกับคุณพรชัยหน่อยให้กำลังใจหน่อยครับ
ถือว่าทำดีที่สุดแล้วค่ะสำหรับครอบครัวก็
พี่เขาเป็นคนดีมาตลอด ยี่สิบแปด ปีขอบคุณที่ดูแลกันมา
ต่อไปเราก็จะสู้ไปด้วยกันค่ะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
รักรักรักและก็รักค่ะ
ขอให้คุณวัญชัยเจริญเจริญยิ่งขึ้นนะครับ
คุณพรชัยเนี่ยน่ารักมากคุณผู้ชม
กระตันยูมากตัวเองในวัยหกสิบแล้ว
ต้องเลี้ยงดูคุณแม่นะคะกับน้องพิการอีกสองนะคะ
ซึ่งปกติแล้วก็ดูแลมาตลอดและจะดูแลแบบนี้ตลอดไป
เป็นกำลังใจให้ครอบครัวครอบครัวนี้ด้วยค่ะวันนี้กลับขอบพระคุณ

ขอบคุณมากเลยครับ
น่าเชื่อครับนักสู้ระดับป่าที่ผ่านเวทีมาอย่างเจนจักร
จะมาพลาดเอาเพลงเก่งที่เคยร้องมานับร้อยครั้ง
แต่ก็ชิงเงินทุนไปได้ไม่น้อยถึง สามหมื่นห้าพัน บาท
ทางรายการขอชื่นชมในน้ำเสียงและความกระตันอยู่ของชายคนนี้จริง
เป็นกำลังใจให้ป่าสู้ต่อไปนะครับ
ร้องได้ให้ล้าน

มุมแดงคุณปู่
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอังคณาคำหอมลื่นค่ะ

มาทำงานอยู่สุพรรณบุรีทำงานก่อสร้างค่ะ
ตอนนี้พักอยู่แคมป์ก่อสร้างจังหวัดสุพรรณบุรีเลยค่ะ

ตอนนี้หนูทำไม่ได้เพราะหนูต้องเลี้ยงลูกอ่อนสามคนค่ะ
ปูคุณแม่ยอดนักสู้ที่ต้องเลี้ยงลูกถึงสามคน
ในวัยกำลังกินกำลังนอน
ครอบครัวของเธออาศัยอยู่ในไซส์งานก่อสร้าง
เธอต้องดิ้นรนต่อสู้ทุกอย่าง
เพื่อให้ลูกได้มีกินในแต่ละมื้อ
นี่ค่ะห้องของหนูค่ะ กับครอบครัวค่ะ

นี่คนโตค่ะน้องเป็นต่ออายุสี่ขวบค่ะ
ส่วนนี่คนกลางค่ะ ชื่อน้องพอใจ

คนเล็กชื่อน้องใบข้าวอายุแปดเดือนค่ะ
นี่คือทางชีวิตของพวกหนูแล้วค่ะมีแค่นี้ค่ะ
ชีวิตครอบครัวที่ต้องขายแรงงาน
ด้วยการไปรับจ้างก่อสร้างบ้านตามที่ต่าง
แม้ว่าในชีวิตจริงปูจะเคยก่อสร้างบ้านให้กับผู้ว่าจ้างมาหลายหลัง
แต่ในความฝันปูก็ยังอยากมีบ้านสักหลังเป็นของตัวเอง
เดิมแฟนหนูเป็นคนโคราชค่ะ มีบ้านอยู่ที่นั่นค่ะ

และจังหวะที่ว่าน้องชายไปโรงเรียนนะคะลืมถอดกระทะไฟฟ้า
ไฟไหม้หมดทุกอย่างในบ้านเอาอะไรออกมาไม่ทันเลยแม้แต่ชิ้นเดียวค่ะ

เพลิงไฟที่เผาไหม้บ้านไม่ใช่แค่เผาไหม้ความหวังเรื่องที่อยู่อาศัยของปูเท่านั้น
แต่มันยังเผาไหม้ความฝันเรื่องการไปโรงเรียนของลูกเธออีกด้วย
ก็เลยต้องใช้ชีวิตล่อนเล่ไปกับแคมป์ก่อสร้างตลอดค่ะ
ลูกก็ไม่ได้เรียนหนังสือเพราะว่าเราไม่มีคนดูแลไม่มีบ้านให้ลูกอยู่เพื่อที่จะไปดูแลลูกให้ลูกได้เรียนหนังสือค่ะ
เสียใจที่ลูกแบบโอ้โหเช้ามาแม่อาบน้ำนะ
ไปโรงเรียนก่อนแต่ลูกไม่ได้ไป

การได้เห็นลูกมีความสุขที่ได้ใส่ชุดนักเรียนในทุกเช้า

ชีวิตความเป็นอยู่ที่ร่อนเร่

เธอจึงตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิต

ให้ค่าจ้างเขาเดือนละสี่พันค่ะ

เพื่อจะซื้อของลูกพาลูกไปส่ง

เราเอาลูกกลับไปเขาเลี้ยงลูกให้เราไม่ได้ค่ะ
ก็ต้องมาใช้หนี้เขาโดยที่ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยค่ะ
ลูกหนูก็ไม่ได้เรียน ต้องมาเป็นหนี้เป็นสินอีก
จากเหตุการณ์ในครั้งนั้นปู่และครอบครัวต้องแบกความฝัน
พร้อมกับหนี้สินที่กู้ยืมมาเพื่อเป็นค่าเดินทาง
กลับมายังไซส์งานก่อสร้างเหมือนเดิม
หนูอยากได้เงินรางวัลไปซ่อมแซมบ้านที่โคราชค่ะ

พอขายของหน้าบ้านเล็กๆน้อยๆเพื่อให้ได้เลี้ยงลูกให้ลูกได้ไปโรงเรียนค่ะเหมือนเด็กคน
อื่นเขา แม่คนนี้
จะพยายามทำให้ลูกไปโรงเรียนให้ได้ค่ะ
มาเอาใจช่วยคุณแม่ลูกสามที่ลุกขึ้นมาจับไมค์ร้องเพลง
เพื่อที่จะสารฝันให้ลูกน้อยได้ไปโรงเรียนอย่างที่ใจฝันไว้กันนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ

แม่ยืนร้องไห้อยู่ข้างล่างเมื่อกี้เป็นไงดูภาพชีวิต

สะเทือนใจเนอะก็เข้าใจความรู้สึกของคนเป็นพ่อเป็นแม่เลย

แล้ววันนี้ก็มาด้วยนะคนอยากไปโรงเรียนเนี่ยมาด้วย
ก็มีคุณสามีนะครับตอนนี้อุ้มลูกน่าจะเป็นคนเล็กอยู่คุณฤทธิ์นะครับ
แล้วก็มีลูกทั้งสามคนนะครับน้องเป็นต่อน้องพอใจแล้วก็น้องใบข้าวนะครับ

บคุณฤทธิ์ สวัสดีครับ นะครับ
ความสุขของลูกคืออยากไปโรงเรียนมากขนาดไหน
เขาอยากไปโรงเรียนมากค่ะ เพราะเวลาเขาเห็นคนอื่นไปโรงเรียนเขาจะบอกว่า
แม่วันนี้พี่ไปโรงเรียน พรุ่งนี้หนูไปได้ไหมอืม
แล้วเวลาลูกถามอย่างนี้แล้วคุณปูเป็นไง

มันเป็นคำถามที่คนเป็นพ่อเป็นแม่สะอึกเหมือนกันนะครับ

ทีนี้ปัญหาก็คือ การที่จะไปโรงเรียนได้เนี่ย
ก็จะต้องมีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
อันนี้ปัญหาของคุณปูคือคุณปูไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
อยู่ตามไซส์งานย้ายไปเรื่อยย้ายไปเรื่อย
ไม่ได้จังหวัดเดียวกันคือย้ายจังหวัดนี้ไปจังหวัดนู้น

ปัญหาก็คือแต่ก่อนมีบ้านแล้วบ้าน ไฟไหม้ ไป มีค่ะบ้าน ไฟไหม้ ค่ะ

แม่จะต้องทำให้หนูไปโรงเรียนให้ได้ลูก
วันนี้มาสู้เพื่อที่อยู่เป็นหลักแหล่ง

งั้นให้คุณปูร้องเลย

เริ่มยกที่หนึ่งกันที่คุณปูเลยนะครับ

อยากให้คุณตอสให้กำลังใจคุณปูหน่อยเชิญค่ะ
ก็ผมก็เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ
เวลามองเห็นลูกพี่แล้วรู้สึกเหมือนผมในวัยเด็ก
ที่ว่าก็ไม่ได้เรียนดอกเรียนไปสี่ห้าปีเหมือนกัน
ผมเชื่อว่าเดี๋ยวน้องจะได้มีโอกาสเรียนครับ

คุณปูมาเนี่ยความหวังจากรายการของเราเนี่ยต้องการอะไรบ้าง
หนูต้องการแค่เงินซ่อมแซมบ้านค่ะ
หลังเดิม ใช่ค่ะแล้วก็
พอได้เหลือขายของหน้าบ้านเลี้ยงลูกค่ะ

มูลค่าเงินสะสมในยกนี้
หนึ่งหมื่นบาทถ้าพร้อมแล้วอินโทรยกที่หนึ่งของคุณปูมาเลยครับ
เพลงแรกค่ะเพลงเปิดประเดิมหวานเลยแต่ว่าดูจิตใจคุณปูนี่แบบว่า

เพราะว่าเกมนี้สำคัญนะคะเป็นอนาคตทางการศึกษาของลูก
อยากให้คุณปูคว้ามันไว้ให้ได้ เท่าที่จะมากได้ก็ว่า
เชิญฮะ โอ๊ย เอาล่ะแม่จะหาเงินให้ทุกคนไปโรงเรียนนะ
เดี๋ยวจะได้ไปโรงเรียนกัน

เป็นสายโยเยนะ

เดินมาเอออึ๊บโอเค
ยืนเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่นะจับมือคุณแม่ไว้ได้

ถ้าไม่ได้คือเกมจบเลยนะคุณปู

และในยกที่หนึ่งนี้คุณปูจะใช้ หรือไม่ใช้ครับ

เอาละครับ ก็ตามนั้น

เงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่หนึ่งเพลงมาครับ
ลมจูบลูบไหลข้าวรวง
จนเม็ดข้าวร่วงทำเอาสวงเราเสียว
นึกถึงวันฉันอยู่คนเดี
หนุ่มในเมืองมาเกี่ยว
แล้วขอ จูบที
พอจูบเราแล้วก็ลา
ปลายปี คอยนับวันนั้นจวบวันนี้
หนุ่มในเมืองเงียบชีไม่มีแม้ เงา
มองก้าวใบเรียว ลมไล่จูบกลาวเกลียว
เสียวตรงแก้มซ้ายเรา เขาเอียงหน้าแอบ
แนบตรงแก้มเบาๆ กระซิบน้ำเสียงกระเซา
ว่ารักเรา เท่าฟ้า
มองเจ้านกเขาคู่กัน เพราะรักกันลัน
ไม่ห่างกันเลยนะ
แฟนของเราสิไม่มา
หลอกให้รอคอยท่า จูบแล้วลา ไปเลย

เจ้านกเขาคู่กัน
เพราะรักกันลัน
ไม่ห่างกันเลยนะ
แฟนของเราสิไม่มา
หลอกให้รอคอยท่า จูบแล้วลา ไปเลย

ท่อนสุดท้ายนะครับเพลงจะจบอยู่แล้วนะครับ
คุณปู มันร้องว่าอะไรอะ ค่ะสำลักน้ำลายมอง
เจ้านกเขาคู่กัน เพราะรักกันลั่น ไม่ห่าง
กันเลยนะ แล้วไปสะดุดตรงไหน?

แล้วก็แหมประมามากเลยนะครับ

พาคุณแม่ลงไปนั่งพักข้างล่าง
ตอนนี้ก็เป็นทีของคุณตอสนะครับ

คุณปูขึ้นมาเพียงยกแรก
ก็ทำเอาพิธีกรของเราใจสั่นขึ้นมาทันที
ระหว่างร้องเหมือนเสียงบางช่วงจะขาดหายไป
ทีมงานคงต้องฟังกันอย่างละเอียดเลยทีเดียว
แต่ช่วงหน้าเป็นเวทีของแชมป์เก่าคุณตอสแล้วครับ
รวงจนเม็ดข้าวร
ทำเอาสวงเราเสียว ตอนนี้มาเริ่มยกที่หนึ่งกันใหม่

ยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
อินโทรยกที่หนึ่งของคุณตอส

เพลงนี้ก็จะมีความละไม้คล้ายคลึงกับอีกเพลงหนึ่งที่คุณตอสร้องไป

มันแต่แน่แต่แน่คล้ายกัน
อันนี้คือของคุณพี่ก๊อตเขา

พร้อมเลยไหม ได้ไหมเอ่ย ตัวช่วยครับสามแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สองแผ่นป้ายในยกที่หนึ่งนี้พร้อมครับ พร้อมครับ
คุณตอสจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ทุกคนขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคนทุกคน
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน ท่องคำเติมฝัน ปลอบใจรอวันที่คอยแสนไกล
วันที่ทุกอย่างเปิดทางให้สมดังใจถึงนานเพียงใด หัวใจจะคอยจะทน
ขอใครสักคนยอมทนร่วมทางคือเธอที่หวัง ถึงแม้ทุกอย่างยังดูมืดมน
เพราะยังมีเงา ของเขาเข้ามาปะปน ให้คอยกังวล ให้ทนบนทางใฝ่ฝัน
จะรอวันนั้น
รอวันที่ฝันเป็นจริง ได้ทำในสิ่ง ที่รักและคนเชื่อมัน
มีเธอเคียงข้าง ร่วมทางอย่างเข้าใจกัน
ไม่มีคนนั้นคอยกีดกันเหมือนอย่างวันนี้ ต้องมีสัก
ต้องมีสักวัน
จะเดินตามฝัน ไม่ท้อไม่หวั่นด้วยแรงที่มี ขอเพียงเธอรอ อย่าลาอย่าร้างไม่ตี เป็นคู่ชีวิตในยาม

ไม่ท้อไม่หวั่นด้วยแรงที่มี
ขอเพียงเธอรอ
อย่าลาอย่าร้างไมตรี
เป็นคู่ชีวิตในยามที่มีวันนั้น
อย่างสบายสบายค่ะ นะครับก็เป็นเพลงเพราะอีกเพลงหนึ่งของคุณก๊อตจักรพันธ์นะครับ
ต้องมีสักวันเป็นเพลงที่ให้กำลัง
ใจชีวิตดีนะครับคนเราก็ต้องมีความฝันเนอะ
ไม่มีความฝันเราก็ไม่รู้จะไปทางไหนเหมือนกัน นะครับ ค่ะ แต่ถ้าฝันเป็นจริงได้นะคะมัน
ก็จะเยี่ยมมากเลยโดยเฉพาะฝันว่าจะร้องเพลงให้ได้บนรายการของเรานี่นะคะ
เฉพาะคุณแม่ปูเนี่ยนะคะไม่รู้ยังไงนะเชิญบนเวทีค่ะคุณแม่ปูมาเชิญครับ ก็ร้อง
กันไปจบเรียบร้อยแล้วสำหรับในยกที่
หนึ่งขอให้โชคดีทั้งคู่นะครับ ยกที่หนึ่งนะครับเงิน
ทุนสะสมมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทคุณตอสและคุณปูนะครับร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ก็อยากได้สักสองแสนครับเพื่อไปเปิดอู่ครับผม
หนูต้องการแค่เงินซ่อมแซมบ้านค่ะแล้ว
พอได้เหลือขายของหน้าบ้านเลี้ยงลูกค่ะ
ยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณตอสและคุณปู
ร้อง

ร้องได้
ก็ตามกลับมาจนร้องครบทุกคำนะคะร้องได้ ได้นะฮะ
กาสแบบนี้นะคะก็สะสมเงินทุนร่วมกันนะคะ
ในยกที่หนึ่งค่ะหนึ่งหมื่นบาท
อย่าเพิ่งให้คุณปูไปอย่าเพิ่งเลยสงสารเด็กสงสาร
มาลูกมาอยากให้เขาได้ไปโรงเรียนนะฮะ

ไปเจอเพื่อนไปเจอโลกของเขานะครับ
ความหวังมาแล้วนะครับคุณปูนะ

เชียร์กันมากเลยทั้งสองท่านนี้นะครับ
ร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านนะครับ

แห่งนี้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์

ทั้งสองวัน สิบแปดนาฬิกาตรงครับ
คุณค่ะอย่าทำลายความหวังของตัวเอง

เหมือนรายการต่อจากนี้ค่ะนั่นคือรายการเกมต่อชีวิตค่ะมีโอกาสให้ทุกคนได้สู้

วันนี้พวกเราทุกคนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ

หายใจกันทั้งเวที
เมื่อนักสู้ทั้งสองสามารถผ่านยกที่หนึ่งไปได้สำเร็จ
ครั้งหน้าเรามาเอาใจช่วยคุณตอส
หนุ่มครึ่งท่อนผู้ไม่เคยท้อ
กับคุณปู่แม่ผู้มีลูกทั้งสามเป็นดังดวงใจ
แล้วพบกันในยกที่สองครับ
ครับสำหรับครั้งนี้ถึงผมจะทำได้ไม่ถึงฝั่งฝัน
แต่การดำเนินชีวิตผมก็จะดำเนินชีวิตต่อไป
ดูแลครอบครัวดูแลแม่ดูแลน้อง
แล้วก็สำหรับผมผมก็จะส่งไม้ต่อให้น้องต๊อดและน้องปู
ลุงจะเป็นกำลังใจให้ สู้ต่อไป

ดริฟต์วีลแชร์โชว์เลยฮะใหม่
ทีนี้รู้สึกยังไงเวลาแบบทำบ้านคนอื่นเขาเนี่ย

แล้วเราไม่มีบ้านอยู่ แล้วเราไม่มีบ้านอยู่เนี่ย
น้ำน้อยใจไหมก็น้อยใจแต่สงสารลูกมากกว่าค่ะ
ที่ต้องแบบว่าเล่ร่อนไปเรื่อยอย่างนี้ค่ะ

หนูไปด้วยไหม ให้หนูไปมั่ง
เนี่ยค่ะ ฟ้าสั่งให้ฉัน รักคนที่มีเจ้าของ สำหรับอายแล้วเจ้านั้นมีค่า
ที่ผ่านมาอ้ายฮักเจ้าจริง ชมคลิปย้อนหลังได้ทาง YouTube ไทยรัฐ รับการแจ้งเตือนก่อนใคร กด subscribe และกดกระดิ่ง ครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน